ตอนนี้มันก็มีหลายท่านเนาะเรียนจบปริญญาเนาะ
ก็ต้องถ่ายภาพเป็นที่ละลึกกันหน่อยกว่าจะเรียนจบในยุคแบบนี้
ยุคโควิดด้วยนะมันลำบาก

น้องคนนี้ก็บอกว่าขอโพสต์ท่าแบบนี้เก็บไว้ครั้งหนึ่งในชีวิต

ไปดูเลยฮะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวา
คิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา
ไม่ต้อง stand-in ไม่ต้อง นี่เลย มิติใหม่ของการถ่ายรูปรับปริญญา น้องปามี่วิทยามณีน้อยในเฟ

ชื่อนี้นะน้องปัมมี่วิทยามณีน้อยโพท่าในชุดครุยรับปริญญาบนรถแบ็
โฮเขียนข้อความว่ารับแค่ครั้งเดียว
ต้องเอาให้จุดแตกมิติ
ใหม่อีกครั้งกับการถ่ายรูปรับปริญญาวันที่หกมีนาคมใครว่างมาถ่าย
กับมี่นะคะนะฮะชาวเน็ตก็ไปกดไลค์ถ่าย
โฮนี่แหละ หมายถึงไปที่มหาวิทยาลัย ไม่ไม่ขึ้นไปด้วยนะคะ อ๋อ

คนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะน้องเขาจบจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ
ชาวเน็ตก็ไปบอกอุ้ยทีมงานนี่แบบถ่ายรูปสวยมากเลย
ทีมข่าวไปคุยน้องก็บอกว่าเป็นคนสุมราช
แรงบันดาลใจที่อยากจะไปถ่ายรูปบนแบ็คโฮล
ดูมาหน้าเต็มเอาฟังเขาหน่อยว่าทำไมถึงมีแรงบันดาลใจแบบนี้
แรงบันดาลใจที่ทำให้มี่ได้ไปถ่ายรูปบนรถตักสูงๆแบบนั้นได้ นั่นก็คือมี่อยากให้ภาพนั้นนะคะ เป็นความทรงจำที่ดีของมี่ อีกทั้งเวลาทุกคนเห็นภาพนี้ค่ะ ก็จะได้มีรอยยิ้ม มีความประทับใจนะคะ เป็นการเชิญชวนให้กับทุกคนนะคะ ได้เดินทางมาในวันรับปริญญาของมี่ในวันที่ หก มีนาคมนี้
มุมถ่ายคลิปส่งมาให้เราสักสวยงามขนาดนี้มงกงมงกุฎก็มา

นี่ตอนเรียนเขาเป็นผู้ชายนะ
เป็นผู้ชายนะนี่ชุดสจวนนะแต่แอบผูกโบนิดนึง

การผสมผสานกับชุดสูตรกับผ้าพันคอ

ก็เลยไม่ได้แบบเคร่งคัดเรื่องการแต่งชุดอะไรมากมายเท่าไหร่